เจ็ดแต่ว่าเตรียมตัวแต่เนิ่นเถอะ

ตะบนครูเมืองนะครับ อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด

เขาไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ

ชาวบ้านบางคนครับนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนพ่อปู่แม่ย่า
หลังจากดวงดีนะได้รับโชคสมใจปรารถนาเมื่องวดที่ผ่านมา
มาแล้วก็ต้องส่องต่อล่ะสิต้องส่องเลขในอ่างน้ำมนต
รวมถึงการส่องเลขก้านทูบเสี่ยงทาย
เห็นชัดไหมปุ้ยเห็นชัดไหมปุ้ย เออเพื่อนำไปหาซื้อลอตเตอรี่เก็บเอาไว้ก่อน ชัดเลย
ต้องซื้อแต่เนิ่นเพราะเดี๋ยวพอใกล้ๆแล้วโอ๊ยมันหายากซะเหลือเกิน นะ ใช่ค่ะ
ส่วนที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอาก็เพิ่งมีงานใหญ่ไปนะ
มีนักเสี่ยงโชคนะครับนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนครับ
แล้วก็ขอโชคลาภจากพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
และกุมารทองเจ้าสัวเหงกันตลอดทั้งวัน
นายสุวรรณคาบพิมายนะครับไปกับเมีย
พี่เขาไปกับเมียเลยควงเมียไป
แวะแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเหงขี่ช้างพลายรวย
แล้วก็ท้าเวสวรรณปางก้าวหน้า
หลังจากพี่เขาดวงดีถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมา
ถูกสองตัวนะสามศูนย์น่ะสามศูนย์ที่
ที่ปุ้ยไม่ถูกอะพี่ปุ้ยไม่ถูกอะ
พี่ต้องมาทำร้ายหนูทำไมคะ ทำไมต้องมาตอกย้ำหนู
แต่พี่คนนี้ก็ถูกไปสามหมื่นหก ทั้งคู่ถูกรางวัลแบบรัว ค่ะ
มาห้างวดแล้วนะครับซึ่งเลขเนี่ยก็ได้มาจากที่ไหนล่ะ
ก็ที่นี่แหละนะครับตัวเลขโสรสสรตะไง
อ่างน้ำมนต์ฤษีเนรที่มีทั้งหมดหกตัว
ลองดูซิลองดูที่นี่เนี่ยโอ้โหเลขในอ่าง

เลขโสรสสารตะค่ะจบแล้วใช่ไหมของพี่
จบแล้วสิ ไปที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
สว่างอารมณ์นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บรรยากาศดีอากาศก็ดีค่ะ
ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาคนไปกันเยอะมากเลยนะครับ
เพราะอะไรเพราะว่าที่สาลานี่สาลาตรงนี้
เรียกว่าสาลาพระราหูแปดทิศ
เขานำสามเทพมามัดรวมกันมาอยู่ในตำแหน่งใกล้กัน
เพิ่มความขลังไปอีกมารวมตัวกันแบบนี้
ยิ่งเสริมโชคลาภให้มากขึ้นไปอีก
นี่ท้าเวสวรรณ ท้าเวสวรรณถูกต้อง
พระราหูพระราหูเท้าฮีรันพนาศูนย์
นี่ค่ะคนก็เลยโหพอรู้ข่าวก็แฮกันไปแบบนี้ค่ะ

ช่วงนี้คนไหว้ท้าเวสวันเยอะนะ

ถ้ำนาคาหนึ่งท้าเวสวรรณหนึ่ง

พระราหูก็ต้องไหว้อยู่เพราะว่าพระราหูยังไม่ออก

ราหูยังครอบดวงดาวอยู่

คุณนึกว่าหมูเต้รูเหมือนกันนะ หมูเต้รูเหมือนกันนะคะ

นำสร้อยคอทองคำรูปประพันธ์หนึ่งบาท

หลังจากที่ปุ๊บปั๊บรับโชคถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัว
เก้า จำนวน ยี่สิบ ใบเอง เองค่ะได้เงินไป แปดหมื่น บาท โอ้เองเลยเหรอ
นอกจากนี้ยังนำธนบัตรขวัญถุงมาโชว์ให้กับทีมข่าวของเราดูด้วย
เป็นธนบัตรที่มีเลขท้ายคือเลขอะไรลองดูนะคะ
คุณผู้ชมดูหน้าจอเองเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเลขท้ายไปเสี่ยงดวงในงวดถัดไป
ก็คือสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
เอาหลายคนสงสัยทำไมไม่ออกสิบหกอะ
เออ เพราะว่า สิบหกวันมาครับ สิบหกวันมาคะ
งวดหน้าก็เลยเลื่อนไปเป็นสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะ

ก็ทำบุญก่อนสิบหกไงแล้วสิบเจ็ดก็ขึ้นสวรรค์กันเลย
นี่ค่ะพระอาจารย์แป๊ะนะคะออกมารับแขกรับญาติโยมแบบนี้นะคะ
ส่วนที่วัดเด่นกระต่ายอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ก็เลยดีค่ะนำมาโอ้เยอะนะเยอะนะ
พี่ไข่ไก่เนี่ยห้าพันห้าร้อยฟอง
หัวหมูห้าหัวขนมเค้ก
หลังจากที่ได้โชคได้ลาบสมใจ
ขายที่หรือเปล่าใช้คำว่างวดที่ผ่านมา

ถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมานะคะแต่แต่

สิ่งที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยก็คือ
เขาเรียกว่ากุมารกุเวนน้อยนะคะ
มีคนชกนี่ไงกำลังจะบอก
เอาสร้อยคอทองรูปภัณฑ์น้ำหนักเส้นละหนึ่งบาทสองเส้น
พร้อมกับแหวนทองรูปภัณฑ์น้ำหนักวงละห้าสิบสตางค์สองวงไปแก้บน
พี่คิดดูนะว่าเอาไปเยอะเบอร์นี้เนี่ยพี่เขาได้เท่าไหร่อะ

เนี่ยสร้อยคอสองเส้นเส้นละหนึ่งบาทเท่าไหร่แล้วอะ
โอ้สองเออ ห้าหมื่นแล้ว ห้าหมื่นได้ไหม เนี่ยเนี่ยแสดงว่าเขาต้องได้เยอะขนาดไหน
หลังจากที่ทำพิธีแก้บนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ต้องส่องแล้วค่ะ
ส่องหาเลขเด็ดจากเลขปลายหางประทัด
เลขนั้นเลขนั้นคือเลขอะไรปุ้งปังปุ้งปัง
พอหอมปากหอมคอโฟกัสไปที่ปลายเลยนี่
แปดเจ็ดกับสามหนึ่งหนึ่งค่ะ รวยรวยรวยยังไม่จบนะคะ รวยรวยรวย
มีการล้วงไข่ในหายด้วย แล้วไข่ในหายมาเอิญเผอิญครับ
อะไรจะเผอิญเบอร์นี้ไปตรงกับเลขปลายหางประทัด
จริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่
คุณผู้ชมดูหน้าจอเองเถอะค่ะอย่าให้พูดมากเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะคะ
มีหรือยังล้วงไข่ในหายมีไหม
ไม่มีเสียใจด้วยเสียใจด้วย
เอาเป็นว่าเลขปลายหางประทัดคือเลขเดียวกับไข่ในหาย
บอกแค่นี้แหละค่ะอย่าให้พูดเยอะเดี๋ยวเลขเคลื่อน
โอ้โหเอามาให้ลุ้นกันตั้งแต่วันเนิ่นแบบนี้เลยนะ